เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเก้าเมษายนสองสามวันก่อนแล้วล่ะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดได้รับการเปิดเผยออกมานะครับ
มันทำให้เห็นว่าน่ากลัวจริง

แล้วไปชนคนเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นรถยนต์นะครับที่หลุดโค้งครับปรากฏว่าสภาพของรถยนต์
หลังจากคนขับที่ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักนะครับ
หมุนกระเด็นขึ้นไปบนฟุตบาทนะครับก่อนที่รถจะไปชนชายคนหนึ่ง
ร่างเขากระเด็นไปฟาดกับกำแพงโรงงานเสียชีวิตคาที่
ญาติที่ทราบข่าวเนี่ยโอ้โหมาที่เกิดเหตุนี่ลูกชายของผู้เสียชีวิตนี่ร้องไห้โฮเลยนะครับ
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือเหตุในครั้งนี้นะครับ
ประชาชนชาวบ้านเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตที่อยู่แถวนั้น
ต้องช่วยกันปลอบใจแล้วก็คือให้ใจเย็น
ค่ะ คือมาเห็นพ่อตัวเองเสียชีวิตจากการถูกรถชนแบบนี้คุณเขมสอน อืม เห็นแล้วก็สะเทือนใจนะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายมานพยี่โถครับอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
เป็นหัวหน้ารอปภของบริษัท
จำกัดนะฮะ
บริษัทเขาก็กำแพงนี่แหละข้างเนี่ย
ที่เขาถูกรถชนแล้วก็ร่างกระเด็นไปชนกับกำแพง
แล้วก็ตกลงมาเสียชีวิตนะครับ

ส่วนคนขับรถยนต์สีดำที่หลุดโค้งแล้วก็พุ่งไปชน
ชื่อว่านายธีรดลจิตจันทึกอายุยี่สิบสี่ปี

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปงัดร่างออกมาจากรถเหมือนกันนะ

อยู่ในพื้นที่ตำบลในคลองบางปรากฏ
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีเจ้าของพื้นที่
บอกว่าได้สอบสวนพยานผู้เห็นเหตุการณ์แล้ว
บอกว่าขณะที่ผู้เสียชีวิตยืนคุยกับเพื่อนอยู่ที่หน้าบริษัท
รถยนต์คันนี้ก็ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เสียหลักหลุดโค้งพุ่งเข้ามาพอดี

ค่ะ บางทีไอ้ตัวเราเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอก
แต่คนอื่นที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยเนี่ย
เขาถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสพิกลพิการหรือว่าเสียชีวิตไปนะ
ใช่ค่ะก็ต้องมีสติในการใช้รถใช้ถนนนะคะ